ถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจคนที่รักสัตว์นะคะ

มีการแชร์คลิปหนึ่งออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นช้างไปตกท่อแล้วถูกไฟฟ้าช็อตตายนะคะ
มีการพูดถึงว่ามันเป็นแบบนี้
ก็เพราะควานช้างนะเอาช้างมาหากินอยู่ในเมืองทั้ง

เพราะว่าเอาช้างมาหากินแบบนี้มันผิดกฎหมาย
เพราะว่าคุณเองก็ไม่ได้ขออนุญาต

ค่ะแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาด้วยนะคะ
บอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเรื่องช้างเร่ร่อน
ครั้งในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาพบมากที่สุด
สมุทรปราการและชนบุรีนะคะ
แต่ว่าเราไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เป็นคลิปนี้ก่อนนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกมานะคะ
เป็นช่วงของการประถมพยาบาลช้างน้อยเพศผู้อายุสิบปี
หลังจากที่ตกท่อแล้วก็ถูกไฟฟ้าช็อตตาย
ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ

ก็เพราะควานช้างนั่นแหละเอาช้างมาเร่ขายอาหารในเมือง
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตำรวจตามรวบตัวควานช้างได้แล้วนะคะ
แจ้งไปสี่ข้อหาโทษหนักที่สุดคือ
ข้อหาเคลื่อนย้ายสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งจะมีโทษจำคุก หนึ่ง ปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ล่าสุดร้อยตำรวจเอกนพรแสงสว่าง
รองสารวัตรสอบสวนสพบังพลีเจ้าของคดี
เปิดเผยความคืบหน้าบอกว่าการแจ้งข้อหาควานช้าง
ทั้งสองคนส่งฟ้องสารเรียบร้อยแล้ว
ส่วนควานช้างที่เป็นเยาวชนส่งไปฟ้องศาลเยาวชน

ส่วนกรณีการเอาผิดเจ้าของช้างที่แท้จริง
จากการพิสูจน์ทราบว่าเป็นการยืมช้างมาจากญาติ

รวมทั้งผลพิสูจน์ไมโครชิปที่ตัวช้างก็เห็นว่า
ช้างตัวนี้เป็นช้างบ้านนะคะไม่ได้เป็นช้างป่า
จึงไม่สามารถเอาผิดเจ้าของช้างได้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันหน่อย

ก็มีการแชร์ทั้งคลิป

บอกว่าหวนคิดถึงช้างนำโชคก่อนที่มันจะตาย
โดยพบว่ามีการเร่ขายอาหารในหลายพื้นที่ด้วยกันเลยค่ะ
อย่างคุณลาล่าสะออนอาสยามนะคะ

บอกว่าคิดถึงช้างนำโชคที่เดินเร่มา
ขณะที่ตัวเองนั่งรับประทานอาหารภายในร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ก็มีการโพสต์ภาพนิ่งค่ะคุณผู้ชม

ระบุบอกว่าเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา
นำโชคมาที่ร้านยังบ่นกับควานช้างอยู่เลย
บอกว่าน้องยังเด็กอยู่เลย
กลัวว่าจะถูกรถชนและสุดท้าย
ก็ได้ข่าวร้ายแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้นะคะในแวดวงวิชาการ
ก็มีการแชร์ข้อความเพื่อตั้งประเด็น

ชวนคิดหลังเกิดเหตุการณ์ว่าทำไมทำไม
ปัญหาช้างเร่ร่อนถึงไม่ได้รับการแก้ไขสักที

เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงช้าง

กลุ่มคนเลี้ยงช้างบางกลุ่มจึงคิดว่า
การนำช้างมาเร่แบบนี้เนี่ย
เป็นการหารายได้ที่ง่าย

จึงมีการลักลอบนำช้างมาเร่

ความสงสารของคนที่เห็นช้างเร่
จึงซื้ออาหารเลี้ยงช้างทุกครั้ง

เป็นสาเหตุที่ต่อวงจรการเร่

คือมันเราเห็นภาพแบบนี้จนเคยชินนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยขี้สงสาร พอเจอแบบนี้ปุ๊บเราก็ไปซื้อ พอไปซื้อปุ๊บควานช้างเองก็ได้ใจค่ะ อืมใช่

แล้วก็เลยมีการทำแบบนี้เป็นวงจร
วงจรก็ไม่ถูกตัดไปสักที
เพราะว่าวงจรนี้ถูกเชื่อม

เราเห็นเขาเดินมาโดยเฉพาะช้างเชือกเล็ก

นี่ค่ะคุณผู้ชมนักวิชาการเขาบอกว่า
เพราะฉะนั้นคนไทยต้องช่วยกัน

และไม่สนับสนุนการซื้ออาหารเลี้ยงช้าง

เกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนช้างเร่ร่อน

ถ้าเห็นช้างเร่ร่อนโทรไปแจ้งได้เลยนะคะ

เข้ามาแจ้งว่าพบช้างเร่ร่อน

มีกว่า สิบ เหตุการณ์

สมุทรปราการและชนบุรี

นายกก็ต้องทำ ทุกเรื่องนะรวม ถึงเรื่องช้างด้วยเนี่ยนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่าก็ได้ติดตามข่าวช้างพลายที่เดินตกท่อแล้วก็ อืมค่ะ ตั้งแต่คนยันช้างอะค่ะ
ของไทยพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่สบายใจขณะเดียวกัน
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้และสัตว์ป่า
ยอมไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะนายกบอกยอมไม่ได้นะคะ
แล้วก็สั่งกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมาย
พร้อมพิจารณาลงโทษอย่างจริงจังค่ะอ่าย้ำนะคะ
สายด่วนพิทักษ์ป่านะคะแจ้งเข้ามาได้เกี่ยวกับการเจอช้างเร่ร่อนนะคะ